เรื่องของคดีการลักพาตัวไปของน้องจีน่า

สอบปากคำกี่ครั้งก็พูดไม่ตรงกัน
ล่าสุดซัดทอดเป็นลูกเลี้ยงเป็นคนบงการ
ซัดทอดเป็นลุงของจีน่าเป็นคนบงการ
และซัดทอดไปถึงยายของน้องจีน่า

แต่ละคนก็ต้องออกมาปฏิเสธกันอย่างจ้าละวันทีเดียว

สารจังหวัดเชียงใหม่อนุมัติหมายจับนายอภาอาจอแล้ว
ในสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
กักขังหนุ่งเหนียวและหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
หลังจากที่นายอาผะนั้นลักพาตัวน้องจีน่านะครับ
ออกจากหมู่บ้านไปนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็กองบังคับการปราบรามก็คุมตัวนายอาผะไปชี้จุดต่าง
จุดตามคำให้การของเขา

ขี่รถจักรยานยนต์มาอุ้มน้องจีน่าไปแล้วก็เอาผ้าขาวม้าผูกเอว
นะฮะกับตัวเองเอาไว้เอาน้องกับตัวเองกับผูกติดกัน
แล้วก็จอดรถที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านก่อนจะอุ้มน้องขึ้นไปวางหน้าถ้ำ
เพื่อบูชายันแก่เจ้าป่าเจ้าเขา ครั้งที่สองนายอาผะอ้างว่า
หลังจากอุ้มน้องจีน่าขึ้นรถเสร็จปุ๊บขี่รถไปจอดอยู่ที่บริเวณริมถนนท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็อุ้มเด็กไปส่งให้กับคนวงการที่ยืนรออยู่ที่บริเวณไร่ข้าวโพดท้ายหมู่บ้าน
อ้าวแล้วใครเป็นคนบงการก็ต้องขยายผลต่อนะครับ
จุดแรกนะฮะที่ไปเนี่ยคือที่บริเวณบ้านนายอาผะอันนี้จุดที่เขาให้การเอาไว้นะ
อันนี้คือเป็นการทำแผนนะฮะเขาขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ
จุดที่สองคือปากซอยทางเข้าหมู่บ้านของนายอาผะชี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยมาก่อนที่จะได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยไป
จุดที่สามก็คือไปที่ทางเข้าบ้านน้องจีน่า จุดที่สี่อะกราฟิกค่อยๆมานะฮะ
จุดที่สี่คือไปที่บริเวณที่นายอาผะนั้นไปจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็อุ้มน้องจีน่าไป
ซ้อนท้ายรถกันไปนะฮะแล้วเอาผ้าขาวม้าอย่างที่เขาบอกเลย
ผูกจีน่ากับเขาเนี่ยติดกันไว้ที่เอวนะฮะจุดเนี้ยห่างจากบ้านจีน่าเนี่ย
ประมาณสักห้าสิบเมตรได้อันนี้สี่จุดแล้วจุดที่ห้าเป็นจุดที่นายอาภาอ้างว่า
จอดรถที่บริเวณทางโค้งถนนท้ายหมู่บ้าน ห่างจากจุดที่อุ้มจีน่ามาประมาณ เจ็ดสิบ เมตร
จากนั้นอุ้มน้องจีน่าลงจากรถแล้วก็ส่งให้กับชายหญิงคู่หนึ่ง ที่ขับรถเก๋งมาจอดรอรับ
คุณผู้ชมจำข้อความนี้ไว้ก่อนเขาบอกว่าเขาส่งให้กับชายหญิงคู่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเขาบอกว่าเป็นใครนะฮะ จุดที่หกเป็นไร่ข้าวโพดที่นายอาผาอ้างว่า
อุ้มน้องไปส่งให้กับคนบงการอะมีอีกคนแล้วนะเป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ขับรถเก๋งสีดำมาจอดรออยู่
นะฮะ จุดที่เจ็ดคือสระน้ำท้ายหมู่บ้านนายอาภาก็บอกนะฮะว่านี่เลยอันนี้คือการให้การครั้งแรก
จุดที่เจ็ดเขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดก่อนอุ้มเด็กขึ้นไปบนถ้ำแล้วก็
ไปวางเพื่อบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา อะจุดที่แปดที่ทำแผนเมื่อวาน
คือไร่ข้าวโพดท้ายหมู่บ้านอาภาอ้างอีกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จ
แล้วก็เอาเสื้อแขนยาวเนี่ยนะซึ่งเป็นเสื้อที่ใช้มัดน้องจีน่าเนี่ย
ตอนแรกบอกเป็นผ้าขาวม้าก็ไม่ตรงกันอีกนะฮะ
จุดที่เก้าไปต่อครับ อันนี้คือบ้านของนายจสอ
ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านจุดนี้อาผะอ้างว่ามาขอยาเส้น
นายอาสอตอนเก้าโมงเช้าวันที่ห้าก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวไป
และจุดที่สิบเป็นที่บริเวณบ้านของนายสิทธิพงศ์
หรือว่านายจจือสามีใหม่ของนางนะคะยายของน้องจีน่านะฮะ
และระหว่างการชี้จุดเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าที่ก็ทำแผนไป
แล้วไปเจอเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลซึ่งตกอยู่ข้างเสาทง
หน้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาที่บริเวณท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งอาผะยืนยันนี่แหละเสื้อตัวนี้แหละอันนี้
ผมเอาผูกจีน่ากับผมไว้ที่เอวนะแล้วก็ซ้อนท้ายรถกันไป
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะและสุดท้ายก็เป็นจุดสุดท้าย
จุดที่สิบเอ็ดเขาให้การไม่ตรงกันเลยค่ะเดี๋ยวผ้าขาวม้าผูกเอว
เดี๋ยวเอาเสื้อผูกเอวเดี๋ยวเอาไปให้คนวงการ
เดี๋ยวเอาไปให้สองสามีภรรยาคู่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ
จุดมันก็มั่วไปหมดเลยนะฮะระหว่างที่ชี้จุดทั้งหมดทั้งมวลสิบเอ็ดจุดเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมอาผะซัดทอด
ซัดทอดว่านางการซินีลูกเลี้ยงของตัวเขาเองเนี่ย

หลังจากนั้นก็ซัดทอดว่าลุงของจีน่าคือนายจบูสือเนี่ย

เป็นหนึ่งในสามคนที่มาเจอจีน่านี่แหละ

แต่ทุกคนเนี่ยทั้งลูกเลี้ยงทั้งลุงเนี่ย
ก็ออกมาปฏิเสธทั้งหมดว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าอาผะเนี่ยซัดทอดไป

ยายของจีน่าที่อยู่ที่เชียงดาวเนี่ย

แล้วนัดหมายจะไปส่งเด็กให้ที่บริเวณถ้ำนั่นแหละ

อาภาอ้างอีกว่าไม่ได้นำเด็กไปส่งให้ทางด้านของยายที่ถ้ำเลย
แต่นำไปส่งที่บริเวณถนนเส้นทางเส้นหนึ่ง

แล้วเขาก็อ้างต่อว่าเอาเด็กไปทิ้งที่ถ้ำนะฮะ
ทำให้ตำรวจต้องไปเอาตัวยายมาสอบปากคำ
แต่ยายเองก็ปฏิเสธว่าไม่ได้รู้เห็น
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายที่อาผะซัดทอดมานะฮะ
สุดท้ายเดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำบุคคลที่อาผะซัดทอดทั้งหมด
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบกับสำนวนคดี
เพื่อสืบว่าจริงแล้วอาผะทำคนเดียว
ตามที่เขากล่าวอ้างว่าเอาไปบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาจริง
หรือมีบุคคลเกี่ยวข้องกับการวงการในการลักพาตัวน้องจีน่าในครั้งนี้หรือไม่
ซึ่งบุคคลซัดเข้าไปเป็นญาติทั้งหมดเลยนะ
ตอนนี้ข้อมูลค่อนข้างสเปะสปะ ไปชี้จุดไหนเขาก็พูดไปเรื่อยใช้คำนี้
เปลี่ยนเป็นผ้าขาวม้าบ้างเปลี่ยนเป็นเสื้อบ้างเนี่ย
นะคะข้อมูลนี้เดี๋ยวรอตำรวจนะคะสอบสวนให้เรียบร้อยนะคะ